คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านมาตรงนี้ได้เลยค่ะจะพาไปตลาดกันหน่อยนะคะวันนี้เช็คราคาสินค้ากันเริ่มต้นกันที่วัตถุดิบหลักที่เราต้องทานกันเลยดีกว่า
หมูเลยค่ะคุณผู้ชมหมูเนื้อแดงตอนนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกสะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ ห้า บาทต่อฟองนะคะ
ไปดูราคาเห็ดกันบ้างดีกว่าเพราะว่าเป็นโปรตีนดีมีคุณภาพนะคะ
เห็ดฟางตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หูหนูเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนเห็ดเข็มทองสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เวลาเราซื้อเราอาจจะไม่ได้ซื้อเป็นกิโลก็ได้นะเราก็ซื้อเป็นขีดสองขีดก็ว่ากันไปค่ะ